พาไปนะครับที่สุรินทร์
คืออย่างที่ผมบอกครับอีสานในช่วงนี้คือมันแรงจริงนะน่าเห็นใจนะ
มันไม่มีน้ำเป็นยังไงมันก็ยืนต้นตาย

สุรินทร์เขาแห่นางแมวขอฝนพร้อมกับเสียงดนตรีที่มันขนาดนี้
ถามคำเดียวได้ฝนมาไปดูกันครับ
ห้องหน้ากูห้องไอ้ส้มหอยเปียกหอยเปียกหอยเปียกไอ้เสื้อหอยเปียกหอยเปียกหอยเปียกคนเทลงมาเทลงมาเทลงมาไอ้หน้ากูห้องหน้ากูห้องหน้า
มาดูมาดูบรรยากาศพิธีกรรม

บอกเลยนะว่าไม่ได้เปียกแค่แมว
นี่เปียกกันทั้งอำเภอสาดสาดกันเข้าไปนะครับ
เป็นบรรยากาศในพิธีแห่นางแมวขอฝนที่ชาวบ้าน
โคกอาโพนตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
เขาจัดขึ้นบรรยากาศเรียกได้ว่าคึกคัก
มากันเป็นร้อยมากันทั้งอำเภอเพื่อให้ฝนตกอย่างเดียวเลยนะรู้ไหม
แห่กันแบบนี้ครับเขาก็เอาตุ๊กตาแมวใส่ไปในกรง
ที่หลายคนเขาเป็นห่วงเอาแมวจริงตัวเป็นมาเฮ้ยเดี๋ยวแมวจะไม่สบาย
เดี๋ยวแมวจะป่วยเอาก็เลยเอาแมวตุ๊กตามาแห่แทนนะครับ
พร้อมกับร้องเล่นเพลงเต้นรำกันไปตลอดเส้นทาง
บอกเลยว่าโอ้โหคุณผู้ชมครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ชาวบ้านเขาบอกว่าได้ผลนะพอหลังจากจบพิธีแล้ว
มีฝนตกลงมาด้วยนะครับก็ทำให้ชาวบ้านเขาเชื่อว่า
เอาล่ะฝนฟ้าเทวดาเห็นใจพอทำพิธีแบบนี้แล้วก็ได้ฝนตามที่ต้องการ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องฝากไปยังภาครัฐนะครับ
ให้ช่วยเหลือประชาชนเขาด้วยเตรียมแผนการให้ดีเพราะว่า

ทางเจ้าหน้าที่รัฐเขาออกมาเตือนแล้วต้องระวังเรื่องนี้
แล้วตอนนี้มีทันทำฝนเทียมฝนหลวงละหนึ่งสิงหาคมนี่แหละ
ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าแน่นอนแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็ฝนตกแล้วล่ะค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะพ่อแม่พี่น้องนะคะ